คิดถึงอากงอาม่าทุกวันนะคะ เดี๋ยววันนี้มีญาติญาติมารวมตัวกันเยอะแยะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษนามาแล้วค่ะ
วันนี้วันศาสตร์จีนเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีน
บรรดาญาติญาติบรรดาพี่น้องจะได้มารวมตัวกันไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะคะ
คุณผู้ชมคะถ้าวันนี้จะต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นการไหว้เจ้าต่าง
อย่าลืมพกร่มไปด้วยนะวันนี้ฝนเยอะและตกได้ตลอดทั้งวันนะคะ
เพราะว่าวันนี้มีสองปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝน
ไม่ว่าจะเป็นร่องฝนที่เลื่อนลงมา
ผ่านทางตอนกลางของประเทศค่ะ
และบวกอีกหนึ่งกำลังสำคัญก็คือลมฝนประจำฤดู
ช่วงนี้กลับมามีกำลังแรงอีกแล้วค่ะ
พัดพาความชื้นเข้ามาเป็นฝนในพื้นที่
แล้วฝนเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
ภาคอีสานพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
ตั้งแต่ทางตอนบนน้องคายลากยาว
จนถึงอุบลราชธานีตรงนี้เลยค่ะ
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงฝนเริ่มตั้งเขาอีกครั้งนะคะ
เน้นพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ
และตกสู้ลงมาแบบนี้ช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปค่ะ

เหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
ส่วนเรื่องของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ฝนตกหนัก
และต้องเฝ้าระวังอันตรายเลย
เน้นทางตอนบนค่ะภาคเหนือเกือบทั้งภาค
อีสานเกือบทั้งภาคภาคตะวันออกทั้งภาค

รวมถึงพื้นที่ภาคกลางตอนล่างด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นยังคงต้องระมัดระวังนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งอันดามันตรงนี้

รวมถึงพื้นที่อ่าวไทยด้วยคลื่นค่อนข้างสูงค่ะ